อายุสิบเจ็ดปีรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี
หลังจากนั้นพูดคุยกันผ่านไลน์ได้สักพักนึงแล้วนะคะ
แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าชวนแล้วทำไมไม่พอล่ะ
คุยกันแล้วยังไม่พออีกเหรอมีความสุขไม่พอเหรอ
ชวนเธอเข้าโรงแรมเธอไม่ยินยอมนะคะ
บอกว่าให้มาส่งที่บ้านผู้ชายก็ยอมไปส่งที่บ้าน
ลวนลามเธอไปด้วยเธอบอกพี่จอดเลย

เขาก็จอดให้แล้วเธอก็โทรเรียกตำรวจ
ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ตำรวจต้องมารับฉันกลับบ้านเนี่ยนะคะ
ในตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองชนบุรี
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งไปเลยค่ะ
มีนางสาวบีอายุสิบเจ็ดปีเป็นผู้เสียหายและอยู่ในชุดนอน
ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ข้างทางด้วยอาการตกใจ
แล้วก็มีชายอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับนั่งอยู่ในรถเก๋ง

สอบปากคำหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะเขาก็เล่าว่าตัวเอง
อยู่ที่นครนายกรู้จักกับผู้ชายซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งเนี่ย
ทราบว่าอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อยู่ที่บางนากรุงเทพ

พลิเคชันหนึ่งหลังจากนั้นก็ขอไลน์กัน

แล้วก็ชวนกันไปเคาน์ดาวน์ที่บางแสน
โดยชายอายุยี่สิบเจ็ดปีขับรถเก๋งจากบางนา
ไปรับเธอที่นครนายก

เขาดาวน์เสร็จเรียบร้อยตกลงกันจะกลับบ้าน
ฝ่ายชายอ้างว่าปวดขาขับรถไม่ไหว

หลังจากนั้นมีลักษณะคล้ายจะลวนลามเธอ

บอกให้ขับรถไปส่งที่บ้านเถอะ

ขับรถไปส่งที่บ้าน

ในช่วงที่ขับรถไปด้วยลวนลามไปด้วย
อันนี้เธอเล่านะบอกว่าลวนลามเธอไปด้วย

และโทรบอกญาติอีกทีให้มาให้มารับกลับบ้าน
ผู้ชายคนนี้นะคะซึ่งนั่งอยู่ในรถ

บอกว่ารู้จักกับหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปี
แต่ตอนที่คุยกันเนี่ยเขาบอกว่าอายุยี่สิบปี
รู้จักกันทางผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
พูดคุยกันผ่านไลน์จนสนิทสนม
แล้วก็ชวนไปเคาน์ดาวน์ที่บางแสน
ช่วงนั้นจริงเขาก็กำลังนึกอยู่นะ

เพราะเพิ่งกลับมาจากจังหวัดแพร่
แต่สรุปตัดสินใจกลับมาจากแพร่ปุ๊บ

นครนายกรับหญิงสาวเลยไปถึงบ้านเลย

เขายืนยันเลยเขาบอกเขาปวดขา

แล้วมาต่อที่นครนายกปวดขา
ก็เลยบอกผู้หญิงว่าขอเปิดโรงแรมนอนพัก
ระหว่างนั้นเขาบอกว่าเขานอนกอดหญิงสาวคนนี้ตามปกติ
แต่เห็นหญิงสาวคนนี้แชทคุยกับแฟนนุ่ม
ก็เลยตัดสินใจจะไปส่งที่บ้าน
และเขายืนยันว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้อายุสิบเจ็ดปีนะคะ

ผมก็เลยบอกน้องว่า อยากอยากจะ
อยากจะนอนพักสักสองชั่วโมง ก็พาเขาเข้าโรงแรม
ตอนนั้น ก็ก็ไปเปิดเปิดห้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันมันมันจะเป็นเตียงคู่

ทำอะไรเขาไหมผมก็ ผมก็แค่นอนนอนกอดเขาครับ
แต่แต่หลังจากนอนกอดน้องเขาก็

โทรหาแฟน แล้วเขาก็บอกว่าแสดงว่ามีแฟนแล้ว แต่ตอนตอนที่คุยครั้ง
เขาก็บอกว่าเขาโสดเขามาเล่นโปรแกรมเพื่อจะมาหาคู่
สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังตอนหนึ่งเขาพูดถึงเรื่องของเตียงที่โรงแรมที่เขาไปเปิด
ก็คือเขาย้ำว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไปร่วมหลับนอนกับหญิงสาวคนนี้

เตียงคู่นี่คือเตียงขนาดสามเมตรนะ
ควบคุมตัวคนขับรถเก๋งไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักพร้อม
ของหญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ปี กับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนเพื่อดำเนินคดี